เรื่องน่ากลัวไม่แพ้กันเลยจนต้องส่งผู้สื่อข่าวไปสำรวจตลาดกันหน่อย
แพงทุกอย่างเนี่ยคุณผู้ชมบอกสงสารตัวเองรายได้ไม่ขึ้นแต่รายจ่ายขึ้นตลอด
เอาวันนี้ลงไปดูหน่อยนะคะสำรวจตลาดกันดูว่าแต่ละอย่างเนี่ย
มันขึ้นราคาเท่าไหร่อย่างไรไปดูนี่ก่อนเลยอ่า
ผักสดผักสดมันเป็นหนึ่งในเมนูที่มีทุกบ้านนะ
อันนี้จำเป็น เออกระพงกะเพราผัดผักผัดถั่วฝักยาว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ร้านค้าอาหารตามสั่งก็จำเป็น
ต้องมีอยู่แล้วนี่คือที่ตลาดยิ่งเจริญสะพานใหม่ที่กรุงเทพนะคะ
เป็นยังไง ขึ้นแบบก้าวกระโดดอะ ไหนยังไงบ้าง
ถั่วฝักยาวปกติเคยขายกิโลกรัมละสามสิบบาทตอนนี้กิโลกรัมละห้าสิบบาทนะคะ
ขึ้นยี่สิบบาท ถูกต้องเกือบเท่าตัวแน่

แตงกวานี่เป็นผักแต่งจานที่อยู่ในเกือบทุกเมนูเลยนะ

ถูกต้องปกติขายยกถุงถุงละสิบกิโลกรัมเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท

แปดสิบ คือเธอบอกเลยว่าหูลูกค้าที่มาซื้อเนี่ย

ไฟก็คนบริโภคเขาก็กำลังซื้อเขาก็น้อยอะสิ
เราก็ได้แค่พยุงไปแต่ละวันให้มันรอดไปวัน
คุณผู้ชมบอกจริงขึ้นมาตั้งแต่หลังปีใหม่แล้ว
แต่เพิ่งจะมาขึ้นครบกันทุกอย่างก็ตอนนี้

ไปดูร้านขายของชำกันหน่อยไหมคะ
เนี่ยแพงทั้งแผ่นดินใช่ไหม อันนี้ของสดเอาไปดูของชำ

แม่ค้าพอเห็นหน้าผู้สื่อข่าวยกมือปัดป่ายแล้วบอกก่อนเลย

ถามว่าอะไรไม่แพงจะตอบง่ายกว่าเพราะมันแพงทุกอย่าง
บอกแพงแบบเดาทิศทางอะไรไม่ได้เลย
เมื่อก่อนยังพอรู้ใช่ไหมว่าเออช่วงนี้ไก่แพงช่วงนี้หมูแพง
มันก็จะมาเป็นหน้าหน้าของมันแต่ตอนนี้
น้ำมันแพงก๊าซหุงต้มแพงอะไรอะไรก็แพงไปหมด
คือคุณพี่ท่านเนี้ยบอกว่ามันเป็นแบบ
อย่างเช่นถ้าไก่แพงน้ำมันลง ไอ้นั่นแพงไอ้นี่ลง อ่า
มันจะมีความแบบสมดุลกันอยู่บ้าง

แพงน้ำมันก็ไม่ลงแพงตามไปอีก

เขาบอกว่าคนจะซื้อของก็ลำบาก

แม่ค้าเองก็ลำบากใจที่ต้องขายของราคานี้เหมือนกัน

ก็ซื้อเท่าเดิมแหละแต่เลือกมากขึ้น
ถ้าสมมุติว่าซื้ออย่างอื่นทดแทนได้
ก็ต้องซื้ออย่างอื่นทดแทนที่ราคามันถูกกว่า
หรือซื้อเฉพาะที่จำเป็นจริงเท่านั้น
ลดปริมาณบ้างซื้ออย่างอื่นทดแทนบ้าง
ก็ทำได้เท่านี้แหละ โทรขายไม่ได้เลย
ขึ้นขึ้นเป็นกระดายขึ้น ขึ้นเยอะจริงๆ ขึ้นขึ้นลูกเดียววันนี้ขึ้น

แหละห้าสิบหกสิบร้อยเลยขึ้น
ตอนนี้เพิ่มมากขึ้นไหมถือว่าถือว่าเพิ่ม เพิ่มค่ะเพิ่มมากเลย เราได้รับผลกระทบยังไงบ้างครับ ก็มันก็กระทบอยู่แล้วเลย
มันบอกไม่ถูกมันก็กระทบอยู่แล้ว
ห้า ประมาณนี้เลย
คุณผู้ชมบอกมะนาวที่สุราชตอนนี้กิโลละร้อยสามสิบนะคะ

นาวกิโลกรัมละร้อยสามสิบบาท

วันนี้น้ำมันดีเซลราคาขึ้นใช่ไหมคะ

หุงต้มแบบ๑๕กิโลกรัมก็ขึ้นวันแรกนี่เลยค่ะ๓๓บาท

เขาจะมีคือแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่เนี่ยมันจะมีภาษีท้องถิ่น

แต่ว่าถ้าถามว่าวันนี้ดีเซลขึ้นเท่าไหร่

ก็จะบวกเพิ่มไปก็คือเอาเน็ตเน็ต คนเชียงรายคนเชียงรายเนี่ยเติมดีเซลลิตรละสามสิบสามบาท สามสิบสามบาทค่ะเขาบอกว่าจากที่เคยจ่ายห้าร้อยบาทใช่ไหมเติมมาเลยอีกร้อยหนึ่งเป็นหกร้อยบาท
ขาประจำที่เขาเติมกันบ่อยๆอะ กระทบมากเลยครับ

เติมห้าร้อยนี่จะได้ประมาณ

แต่ตอนนี้เดี๋ยวก็หมดแล้วครับ
อ่าคือมันได้ปริมาณน้อยลงอะ

จากที่เคยเติมห้าร้อยก็พอวิ่งได้
แต่ว่าตอนนี้พอวิ่งได้เท่าเดิมต้องเติมหกร้อยต้องใช้เงินหกร้อย
ใช่ค่ะปริมาณเท่าเดิมเพิ่มเติมคือจ่ายเงินเพิ่ม
คือสัปดาห์นี้ดีเซลเนี่ยขึ้นเป็นสามสิบสองนะฮะ

สัปดาห์ต่อไปเพิ่มอีก หนึ่ง บาทเป็น สามสิบ
แล้วสัปดาห์ต่อไปจะเพิ่มอีกหนึ่งบาทเป็นสามสิบห้า

ดีเซลจะตกอยู่ที่ประมาณลิตรละสามสิบห้าแน่
ตอนนี้เขาจะไปตึงราคาให้ที่ลิตรละ
ไม่ใช่ลิตรละสามสิบเหมือนที่เคยตรึงราคามาแล้ว

ซึ่งร้านอาหารตามสั่งเองเขาก็บอกเหมือนกันว่า

เพราะว่าตอนแรกช่วงที่หมูแพงไก่แพงไข่แพงอะ

ก็คือพยายามขายข้าวอาหารตามสั่งตามราคาเดิม
แต่ตอนนี้ก๊าซหุงต้มก็แพงด้วย

ก่อนหน้านั้นเราเคยกินฟองละห้าบาท
ใช่ตอนนี้เป็น เป็นสิบบาทมาพักใหญ่ๆแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้สิบบาทแล้วนะ นี่ล่าสุดท่านนายกนะฮะ
ศกรัฐบาลนะครับบอกว่าคุณธนกรวังบุญคงชนะนะบอกว่าพลเอกประยุทธ์นายมนตรี
สั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปติดตามและเฝ้าระวัง
ร้านค้าที่ฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าหลังน้ำมันดีเซลขึ้นราคา

แล้วให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรีบไปหามาตรการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน

ก็เดี๋ยวรอดูหน่วยงานที่เขาจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบกันแล้วกัน